เรื่องต่อไปที่จะพาไปดูเป็นเรื่องที่สะเทือนใจชาวโคราชสักนิดหนึ่งนะ

คือมีชายคนนึงเอาค้อนมาไล่ทุบบริเวณลานหน้าอนุสวรีพ่อขุนทศนะคะ
ไล่ทำลายแท่นเคารพบูชาไปจนถึงรูปปั้นเนี่ยพังเละเลยคุณผู้ชม
ดูสิคะสภาพเป็นแบบนี้ ดูสภาพรูปปั้นข้าวของที่มาสักการะนะ
เละเทะกระจัดกระจายแตกไปหมดเลยแล้วเท่านั้นยังไม่พอ
นอกจากรูปปั้นของไหว้สักการะบูชาแล้วเนี่ย
แท่นคอนกรีตสำหรับวางของบูชาคุณดูดิ โอ้โหพังหมดเลยถูกทุบเละเทะ
งานนี้ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์เขาก็แจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
หลังแจ้งเหตุไปเจ้าหน้าที่ก็มาทำการตรวจสอบทันทีเลย
งานนี้พบอะไรรู้ไหม พบอะไรครับ
ผู้ก่อเหตุอยู่ที่บริเวณลานหน้าอนุสวรีนี่แหละค่ะ
แล้วอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเกรี้ยวกราดด้วยคล้ายกับคนมึนเมาอะคุณ
ทุบทำลายทรัพย์สินไปรอบอนุสวรีพ่อขุนทศนะ
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมจนสุดท้ายเนี่ยค่ะควบคุมตัวเอาไว้ได้
โดยจากการสอบถามเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือ
นายธีรวัตรกึมขุนทศอายุยี่สิบเก้าปี
เล่าบอกว่าตัวเขาเนี่ยเพิ่งเลิกกับภรรยาประมาณสองสามเดือน
โดยภรรยาเนี่ยเอาลูกไปเลี้ยงสองคนเลย
ตัวเขาอาศัยอยู่กับแม่เครียดไงเกิดความเครียด
เนื่องจากว่าพิษโควิดก็ทำให้ตกงานด้วย
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
พอมาถึงลานหน้าอนุสวรีพ่อขุนทศ
จอดรถพักผ่อนแล้วเดินเก็บขยะรอบบริเวณลานเนี่ยนะ
จากนั้นก็ทำเขาบอกว่าเอาเสือกกแถวนั้นมาปูนอนเล่น
เหมือนจะนอนเล่นพักผ่อนหย่อนใจอะค่ะ
จนกระทั่งดึกตื่นขึ้นมาแล้วเกิดความอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก
ก็เลยนำค้อนปอนที่ติดรถมาจากบ้าน
ก็ทุบทำลายข้าวของตรงนั้นน่ะโอ้โห
ไม่รู้นึกอะไรเหมือนกันตื่นมาแล้วมันอึดอัดอยากจะระบายเหรอ
ไม่ทราบค่ะแต่เขาว่าแบบนั้น
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะ
ทำพิธีก่อนทำพิธีขอคำมาอนุสวรีพ่อขุนทศก่อน
แล้วก็นำตัวกลับไปสอบส่วนเพิ่มเติมพร้อมกับว่า
เดี๋ยวส่งไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย
ซึ่งพบว่า ประวัติของผู้ก่อเหตุ
ก็คือเคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้ง
อะงานนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายใช่ไหม
มันไม่มีใครนึกคึกอยู่ดีแล้วตื่นมาทุบหรอก
โดยความเครียดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
นี่แหละก็มีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
เข้าข่ายกับประโยคที่ว่าอยู่ดีไม่ว่าดีจริง
ยุ่งกับยาเสพติดก็มีปัญหานะครับ